มาดูข่าวนี้นะคะที่สักครู่ที่บอกว่า
มี ดาราลูกครึ่งคนหนึ่งเป็นระดับพระเอกเลยนะฮะ

โชว์วิรกรรมอวดผู้จัดและทีมงานนักแสดงแต่วันบวงสวง

นางเอกดีกรีนางงามนั้นต้องรอไม่ต่ำกว่า สามสี่ ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย
นนางเอกเอ่ยปากถามว่าทำไมต้องมานั่งรอ
สร้างความเอือมละอาให้กับทั้งทีมงานและผู้จัดเป็นอย่างที่สุด
แต่เขามาช้าแต่เขาก็บอกว่าเขาสุขภาพไม่แข็งแรง
มีโรคประจำตัวนู่นนี่นี่นั่น
ตายแล้วภาพนี้เราจะรู้ไหมว่าเป็นใคร

ผู้จัดละครเลยสั่งปลดฟ้าผ่าพระเอกลูกครึ่งให้พ้นจากการเป็นพระเอกของตนทันที
ไม่สนว่าจะเป็นใครเส้นไหนใดก็ตาม
ตอนนี้ก็ฮือฮากันเลยว่าเป็นใครกันเนี่ย

จนในที่สุดก็เปิดเผยออกมาแล้วนะคะว่าเป็นน้องแฝด

กำลังมีผลงานละครเรื่องสะพ้ายกาฝากกับค่ายทีวีทันเดอร์

แล้วก็มีอีกเรื่องจะเป็นเรื่องอะไรปากการังสีดำก็กำลังถ่ายทำอยู่

เราได้สอบถามไปนะฮะไปทางพี่สมรักนะคะ

เลยพี่สนก็บอกว่าแฟนไม่ได้มีอะไรเขาป่วยในโรคภูมิแพ้
ไม่เกี่ยวกับจะดันหรือไม่ดันคือคนไปบอกว่า ช่องดัน อืม
เนื่องจากสุขภาพเขาไม่ดีเรื่องสุขภาพเนี่ยไม่มีใครอยากป่วยหรอกมั้ง
แต่ว่าทางทีมงานก็คงจะรอไม่ได้นะฮะ

เขายังไม่ได้มาแจ้งทางพี่สมรักว่าจะมีข่าวมีอะไร
แต่ว่าแจ้งว่าน้องป่วยเฉยยังไม่ได้บอกว่าปลดหรือไม่ปลดนะคะ
คือคุณพี่สมรักก็เข้าใจว่าการทำงานเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาร่วมกัน
มีทีมงานทุกคนต้องก้าวไปพร้อมกันไม่มีใครอยากป่วยหรอก

ต่อมานะฮะทางเราก็โทรไปถามนี่เป็นทางเราอีกแล้วนะฮะ
พี่โจ้พัทรพรพี่โจ้ก็คือบอกว่ามันไม่มีอะไรนะ

เกษรดอกไม้แพ้ความร้อน
ทำให้เป็นอุปสรรคเวลาแพ้เนี่ยก็ตัวเหอเลย

เราก็เลยให้เขาไปรักษาตัวก่อนไม่ได้มีอะไรอย่างอื่น
แต่ข่าวออกมาว่าน้องแฟนไม่มีวินัยในการทำงาน
ว่าคนของเรามาสายครั้งหนึ่งไม่เป็นไรหรอก

ถ้าเขาเหอขึ้นมาตัวแดงขึ้นมามันก็ต้องหยุด

เพราะว่าเวลาออกกองคนเป็นร้อยอีกอย่างหนึ่ง

คือวินัยเนี่ยคุณไม่ใช่แล้วแต่ถ้าถามว่าได้พระเอกมาแทนหรือยัง

แล้วจริงผู้จัดการน้องแฟร์เขาบอกว่ามาสายจริง

บอกน้องยอมรับว่าน้องมาสายจริงแต่ว่าที่มาสายเพราะกินยาแก้แพ้
ก็เลยมาสาย ก็สุขภาพจริงๆเนี่ยเหรออ๋อก็เป็นเพราะสุขภาพจริง หมายบอกว่าทุกครั้งที่น้องกินยาแก้แพ้เนี่ยจะไปปลุกนั้นก็ไม่ตื่น แล้วยังไง

มันก็คือหนึ่งก็คือต้องออกจากวงการไปอะ ต้องรักษาตัวก่อน ตอนนี้ให้ไปรักษาตัว แล้วพระเอกมีมาแทนแล้วนะฮะมาแล้วแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครขออุบไว้ก่อนขอพูดในวันที่แปด ค่ะแต่แต่น้องกำลังพยายามหาเวลาไปคุยกับผู้ใหญ่ที่ช่อง

เนี่ยต้องรับให้ได้คือเรื่องการทำงานถูกไหมฮะ สอง ต้องรับให้ได้เวลาที่ถูกข่าวเขาเมาส์ถึงคุณก็ต้องรับให้ได้เพราะคุณคือคนของวงการบันเทิงถ้าจะมารับ ไม่ได้ก็ควรจะออกจากวงการ บันเทิง ไป เจอหมดแล้ว นะฮะเพราะ ฉะนั้น ใครที่รับ ไม่ได้ออกจากวงการบันเทิง ถูกกับคนส่วนรวมถูก ถูก อ่ อ่า เจอมาหมด แล้วทำ มาแล้ว หมดแล้วด้วย
ไปซะ จบเขาจะได้ไม่มี

พูดอีก เออ ไม่พูดแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไม่ได้พูดถึงแฟร์ใช่ไหม ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวกับแฟร์เพราะแฟร์เขาพักแล้ว